เดี๋ยวจะพาไปที่ จังหวัดพิจิตร พิจิตร กันบ้างนะครับ ค่ะ อื ม
ที่นั่นเนี่ยไปกราบไหว้สรีระสังขารของหลวงปู่ทวีเกจิ
ชื่อดังของเมืองพิจิตรครับ
ที่วัดโรงช้างตะบนโรงช้างอำเภอเมืองพิจิตรนะ
เขาได้จัดงานพิธีปิดทองกราบสรีระสังขาร หลวงปู่ทวีครับ
ที่สรีระเนี่ยไม่เน่าแล้วก็ไม่เปื่อยเนี่ยครับ
อยู่ที่บริเวณตรงนี้ครับ
เขาทำการปิดทองนะแล้วก็เปลี่ยนจีวรอังสะสบงประจำปี
แล้วก็นำสรีระสังขารบรรจุในโลงแก้ว
ตั้งไว้ที่วิหารหลวงพ่อทวีนั่นเองนะครับ
แล้วช่วงนี้ทางวัดเขาเปิดให้ประชาชนมากราบไหว้และขอโชคขอลาบ
โดยมีชาวบ้านจากทั้งในจังหวัดพิจิตรแล้วก็ใกล้เคียงที่ทราบข่าว

แล้วคุณดูเนี่ยเขามีเหมือนจัดเป็นนิทัศกาลด้วยให้เห็นรูปภาพต่าง
สำหรับประวัติของหลวงพ่อทวีเนี่ยนะครับ
เกิดเมื่อวันที่สิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันสี่
ที่บ้านโรงช้างอำเภอเมืองพิจิตรนั่นเอง
ตอนแรกบวชเป็นสามเณรแล้วก็อุปสมบทเมื่ออายุครบยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด
หลวงพ่อทวีเนี่ยได้จารึกพระไตรปิดกลงบนแผ่นอิดจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คัมภีร์
ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
บรรจุเอาไว้ในพระเจดีของวัดโรงช้าง
เพราะอะไรรู้ไหม กลัวระเบิดนั่นเอง
กลัวระเบิดจะทำลายพระไตปิดกที่เป็นใบลาน
คือช่วงนั้นก็มีสงคงสงครามก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วก็ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม
หลวงพ่อทวีมรณภาพซีริอายุได้เจ็ดสิบหกปี
สังขารของหลวงพ่อทวีเนี่ยถูกบรรจุลงในโลงไม้ธรรมดานี่แหละ
เพื่อรอการพระราชทานเพลิงเป็นระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี
ศิษยานุสิตทำการเปิดโลงออกมาปรากฏว่า
สรีระของหลวงพ่อทวีไม่เน่าเปื่อยไปตามกาลเวลาครับ ค่ะ
เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจก็ว่ากันไป
หลังจากนั้นนะครับศิษยานุสิตจึงร่วมกันร่วมทุนทรัพย์
สร้างวิหารเพื่อนำสรีระของหลวงพ่อทวีเนี่ยบรรจุลงในโลงแก้ว
เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานี่เอง ค่ะ

นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันมายังไงกันบ้าง

อย่างเช่นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า ข้างกระดกหลังลายน้ำ
และท่านได้รวบรวมพระกรุเมืองพิจิตรที่ชำรุดเสียหาย

แต่นั่นคือเรื่องของความเชื่อนะครับเซียนพงเซียนพระ
เขาก็เล่าสืบต่อกันมา
ถูกต้องก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อแต่ความ